ความคืบหน้าคดีอุกอาจและสะเทือนขวัญที่จังหวัดสุราชธานี
ผมว่าโปรยแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าคดีอะไร
เราจะสรุปก่อนช่วงห้องข่าวหัวเขียวเราจะสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะนะครับเมื่อวานนี้ทั้งวันก่อนนะครับ
ศพของนายอัตภพลวิเชียนหรือว่าบาร์ดอายุยี่สิบห้าปี
คนนี้ใครอะเบิร์ตคนนี้ใครอะ
ลูกไงพ่อชื่ออัตภพรลูกชื่ออัตภพลนะครับ
อัธพลเนี่ยนะครับศพอยู่ในรถนะ
อยู่ในรถที่วัดไกรสอนอำเภอบ้านตาขุน
ตั้งแต่คืนวันที่เกิดเหตุนั่นแหละเนี่ยครับอยู่ในรถคันนี้

ข่าววันแรกว่าไงนะน้ำแข็งลูกน่าจะโดนเพราะอะไรนะ
เพราะว่าโดนฝั่งผู้ใหญ่เป็นเหมือนกับแบบว่า

ยิงต่อสู้กันแล้วลูกก็โดนกระสุนตายอยู่ในรถ
ลูกน่าจะทำหน้าที่เป็นคนขับรถพาพ่อพาลุง
แล้วก็นายอีกคนนึงนายมานพไปก่อเหตุ

แต่พอยิงเข้าขมับปั๊บเขาเชื่อ
เชื่อว่าน่าจะถูกยิงในระยะประชิด

ช่วงเช้าเมื่อวานคุณผู้ชมครับตำรวจพบศพนางสาว
พนิดานินนิยมหรือว่าตั๊กอายุสามสิบสี่ปี
เป็นเมียของดาบตำรวจอธพร

ตะบนท่าขนอนอำเภอคีรีรัฐนิคมนี่แหละครับ

ตอนแรกเลยสี่ศพที่บ้านผู้ใหญ่

เจอศพลูกฝั่งผู้ก่อเหตุหนึ่ง

ถูกต้องน้ำแข็งพูดได้ครบถ้วนมากคุณผู้ชม เป็นหกศพแล้วนะตอนนี้

ศพเมียดาบตำรวจอัตภพรอัตภพล

ยิงเมียที่รีสอร์ทเสร็จปั๊บออกจากรีสอร์ทไปยิงถล่มบ้านพ่อตา
หลังจากนั้นก็ยิงถล่มบ้านพ่อตาเสร็จแล้วก็ยิงลูกชายครับ
ยิงลูกชายเสียชีวิตแล้วขับรถเอาศพมาทิ้งในวัด
ตอนเอาศพมาทิ้งในวัดนี่มีรายงานข่าวบอกว่าเขาลงไปแล้วบอกว่า
ลูกตายอยู่ในรถนะ ทำงานศพให้ด้วยจัดงานศพให้ด้วย อืม
คือไปบอกพระที่เป็นพี่ชาย
นั่นแหละ นี่แหละครับคุณผู้ชม อ๋อ
มานะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเมื่อวานนะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ติดตามจับกลุ่มนายมานพว่างงานอายุห้าสิบเจ็ดปี
หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับได้ที่บ้านหลังหนึ่งอำเภอทัพปุดพังงา
แล้วคุมตัวกลับมาที่สพคีรีรัฐนิคมเลยมาสอบปากคำ
เบื้องต้นตอนนั้นนายมานพให้การบอกว่า
หลังก่อเหตุบุกยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่ลงเนี่ยนะ
ดาบตำรวจอัตภพรเนี่ยนะนะครับ
แล้วก็นายอัตภพลนะหรือว่าบาทลูกชายเนี่ยนะครับ
ไปที่บ้านพักในตะบนเขาพังอำเภอตาขุนจังหวัดสุราธานี
พอก่อเหตุเสร็จปั๊บหนีออกจากพื้นที่ทันทีครับ

สังเกตเห็นว่าดาบตำรวจอัตภพรเนี่ย
มีอาการแปลกคล้ายคนคุมสติไม่ได้แล้ว
อันนี้มานพเล่านะมานพที่นามสกุลว่างงานนะครับ
ต่อมาต่อมาบิ๊กโจ๊กลงเลย
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปที่สถานีตำรวจภูทรบ้านตาขุน
ไปประชุมติดตามความคืบหน้าคดีไปสอบปากคำมานพด้วยตัวเองเลยนะ

ไปสอบปากคำเสร็จนักข่าวต้องถามล่ะบิ๊กโจ๊กคุยอะไรบ้าง
โจ๊กเปิดเผยบอกว่าขณะนี้เหลือผู้ต้องหา อีกคนนะครับรวมถึงตมด้วย นะครับ
ก็คือดาบตำรวจอัตภพรนั่นแหละ
ตัวกันใหญ่เรื่องนี้ คาดว่าหนีอยู่ในพื้นที่นี่แหละ
ส่วนพฤติการการสอบสวนคาดว่าดาบตำรวจอัธพร
ยิงเมียก่อนที่รีสอร์ทแล้วออกไปยิงถล่มบ้านของผู้ใหญ่ลง
จากนั้นพาหนี โดยลูกชายนะครับของดาบตำรวจอัธพรหรือว่าบาส
เป็นคนขับรถนะดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
นึกภาพตามนะนะครับลูกขับรถไปจากนั้นก็ไปส่งนายมานพที่บ้านก่อน
แล้วน่าจะเกิดความเครียดอันนี้คือมานพเล่าให้บิ๊กโจ๊กฟัง
อัธพรน่าจะเกิดความเครียดยิงลูกตายเลย
จากการสอบปากคำนายมานพอ้างบอกว่าไม่รู้นะ ผมไม่รู้
ตอนแรกผมคิดว่าดาบอัตภพรท่านจะพาไปปราบปรามยาเสพติด
เห็นมีเออเอาอาวุธไปดอม ไม่นึกว่าจะไปก่อเหตุถล่มยิง
ไม่ไม่ได้คิดเลยเขาอ้างแบบนั้นนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการจับกลุ่มดาบตำรวจอรรถพรครับ
ซึ่งตอนนี้หนีอยู่นี่คือความ เคลื่อนไหวของคดีนี้ตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้
เดี๋ยวในข่าวเช้าหัวเขียวเรามาตามเรื่องนี้กันอีกครับคุณผู้ชมครับ ครับ
เป็นข่าวใหญ่เลยนะคุณผู้ชมตามกันแบบต่อเนื่องจริงค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วดาบตำรวจนายนี้เนี่ย คือเรื่องนี้มันจะจบลงยังไง
แล้วไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
เพราะตอนนี้ลูกก็เสียชีวิตแล้ว เมียก็เสียชีวิตแล้ว ใช่
คู่อลิก็ยิงเขาตายแล้วนั่นน่ะสิโอ้โหคุณผู้ชมต้องตามต้องตาม